อันนี้เป็นกีฬาพื้นบ้านที่เน้นไปเรื่องในความสามัคคี

แล้วก็เป็นการสร้างอุ่นไอรักในครอบครัวด้วย
แต่ว่ากีฬาชนิดนี้คืออะไรอ้าวไปดูกันหน่อยค่ะ
นั่งดูยังลุ้นขนาดนี้เลยคุณค่ะ

ฉุดไม่อยู่เลยความสนุกแบบนี้นะคะ
นี่คือการจัดการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน
เชื่อมความสมัครสมาธิสามัคคีในชุมชน
และสร้างไออุ่นความรักในครอบครัว
ของชาวอบตสะพลีจังหวัดชุมพรค่ะ
โดยสิบตำรวจโทจรัสจันนิดนะคะ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะพลีอำเภอปะทิวเนี่ย
เป็นผู้จัดกีฬาสัมพันธ์ปรองดองสมานฉันต้านภัยยาเสพติดนี้ขึ้นมา
โดยหวังที่จะให้ทุกคนในชุมชนให้ความสำคัญในด้านของสุขภาพ
แล้วก็คุณภาพชีวิตและก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายกระชับความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ
โดยกีฬาที่จัดขึ้นเป็นกีฬาพื้นบ้านคุณเห็นไหมอย่างแรกนี่คือ

วิ่งหนีบเสียบ

แล้วก็ยังมีการพายเรือบกวิ่งกระสอบชักเกยอร์ด้วย
ส่วนกีฬาที่เป็นไฮไลท์ของการแข่งขันนี่คุณเห็นไหมมันคือการแข่งขันเรือยาวขึ้นโขนชิงธงบก

ปกติเราเคยเห็นขึ้นโขนชิงทงแบบในน้ำ
อันนี้บกนะคะก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม
นั่งเรียงกันเป็นแถวเพื่อส่งต่อไม้พาย
ส่งไปจนกว่าไม้พายที่หมุนเวียนจะมาถึงในหัวเรือคนแรกอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ลุกขึ้นไปพร้อมกับไม้พายวิ่งขึ้นไม้ท่อนต่อ
ซึ่งเปรียบเสมือนลำเรือไม้ท่อนนี่เหมือนลำเรือนะคุณนะแล้วก็กระโดด
วิ่งไปบนผ้ายางที่ลื่นด้วยแชมพูแบบนี้นะคะ

กระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง

แล้วก็ล่วงล่วงปั๊บก็ต้องมาขึ้นใหม่

สุดท้ายสีม่วงแสงเข้าเส้นชัยครับ
ค่ะแน่นอนค่ะต้องฟันฝ่าอุปสรรคต่างตลอดเลยนะคะ
เมื่อใกล้ถึงทุ่นชัยก็จะต้องโยนพายทิ้งด้วยนะ

เขากลัวหลุดไงเออเนี่ย

มีความสนุกสนานความสมัครสมานสามัคคีด้วยนะคะ
แล้วก็เสริมสร้างความรักในครอบครัวได้เป็นอย่างดี

กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ
ฮ่าให้ฮ่าให้

ถูกต้องเลย
โอ้โหคือตั้งแต่ดูกีฬาพื้นบ้านหรืออะไรมา
รู้สึกว่าอันนี้ไม่เคยเห็นแล้วก็แปลกแล้วก็บู้หนักโหดมากจริงคุณผู้ชมคือแบบ
วิ่งหนีบเสียบ
แล้วพี่เขาร่างกายกำยำเป็นผู้ชายแล้วก็หนีบแบบนี้
คือที่เขาหนีบเนี่ยเขาไม่ได้วิ่งเรียบร้อยนะ

เดี๋ยวไว้ส่งคุณชนะลองวิ่งหนีบเสียบ